นี่คือสังเวียนแรกและสังเวียนเดียว

ผู้ที่เข้าสู่รอบห้าคนสุดท้ายเป็นคนแรกก็คือน้องเฟรม
ไม่ว่าจะเก่งมาจากไหนแต่คุณต้องแน่ทุกแนวเพลง
พี่ว่าร้องลูกทุ่งดีกว่าสตริงนะ

มันแน่นอก ก็ยกออก
ฉลาดเลือกเพลงแล้วก็ใช้เวทีเป็น

ขอศกค่ะ คุณอา ค่ะ
ความรู้สึกแรกที่ได้ยินเลยก็ตายเรียบร้อยแล้วครับ
ผ่านการตัดสินอย่างเข้มข้นกับ หก กรรมการสุดโห

เต็ม เดือดประหลอดแตก ก็มั่นใจในสิ่งที่เราซ้อมมาค่ะ เขาร้องขนาดเนี้ยจะไปกล้าพูดได้ไงว่าเราร้องลูกทุ่งมา

ไม่ว่าจะแบบร้องโลกไหนเราต้องทำให้ดีที่สุด
เขาร้องได้ดีกว่าสตริงเยอะมากเลยนะ

นี่คือร้องข้ามรุ่นศึกข้ามโลก
สวัสดีครับ ผมแมทธิวดีนครับ

ตอนนี้คุณอยู่กับรายการร้องเพลงที่จะดวลกันด้วย

ร้องข้ามรุ่น
พบกันเป็นประจำทุกวันเสาร์อาทิตย์

เราได้ ห้า สุดยอดนักร้องจาก สอง โลกนะคะ
ไม่ว่าจะเป็นโลกของฝั่งลูกทุ่งและฝั่งเพลงสติง
ไหนๆอยู่ในรอบข้ามโลกแล้วฮะ

ป๋าเต็ดยุทธนา คุณซานินิพาพรและคุณชมพูฟุตตี้ สวัสดีครับ
และสำหรับสายลูกทุ่งของเราครับสวัสดีพี่เวสป้าพี่จิ้งหรีดขาวและพี่รุ่งสุริยา
ต้อนรับกรรมการทั้งหกท่านนะคะ
ก็คือจากสองโลกเลยของโลกฝั่งลูกทุ่งแล้วก็โลกของฝั่งสตริงนั่นเอง
วันนี้กรรมการของเราครับเตรียมตัวปวดหัวได้เลยครับ
เพราะว่าผู้เข้าแข่งขันของเราแต่ละท่านเนี่ยไม่ธรรมดาครับ
แต่นอกเหนือจากนั้นนะฮะกฎกติกาของเราก็โหด
เช่นกันครับ จะเป็นอย่างไรบ้าง ไปดูกันเลย
หลังจากการต่อสู้ของทั้งฝั่งโลกสตริงและโลกลูกทุ่ง
จนได้ผู้แข็งแกร่งที่ผ่านเข้ามาแล้ว
วันนี้วันที่ทั้งสองโลกต้องเจอกัน
และนี่คือกติการอบมหาศึกข้ามโลก
ผู้เข้าแข่งขันทั้ง สิบ คนที่มาจากฝั่งลูกทุ่ง ห้า คน

จะต้องข้ามโลกมาจับคู่ดวลกันตัวต่อตัว
หากใครได้คะแนนรวมมากกว่าเข้ารอบต่อไปทันที
ซึ่งคะแนนนั้นมาจากกรรมการทั้ง หก คน
โดยรอบนี้จะมีเพียง ห้า คนเท่านั้นที่จะได้ไปต่อ

จะได้รับของรางวัลสุดพิเศษนั่นคือ
เหนือทุกความเชื่อเหนือทุกความสำเร็จ

ต้องติดตามในรายการของเราเท่านั้นเลย

ผู้เข้าแข่งขันทั้งสองคนเตรียมตัวมาอย่างดีแน่นอนครับ

เชิญทั้งสองคนเลย
และนี่แหละครับมวยคู่เดือดของเราในวันนี้

ปะทะองุ่นแชมป์โลกลูกทุ่ง
ถ้าย้อนประวัติการต่อสู้ของเธอแล้ว
บอกได้เลยว่าไม่ธรรมดาทั้ง

พ่วงท้ายประสบการณ์การร้องเพลงมาเพียบ
ส่วนตัวนั้นเป็นคนที่ชอบร้องเพลงมาตั้งแต่เด็กแล้ว
ก็ไปประกวดไปร้องเพลงหลาย ๆ ที่
ได้ไปแสดงละครแสดงละครเวทีอะค่ะ
ชนะมาใสๆด้วยการร้องที่โหด
ดีไซน์ให้เป็นแบบฉบับของตัวเอง
มันไม่มีทางลืมใครสักคน
ยังเก็บไว้ในหัวใจ
ฮังุ่นสาวน้อยมหาศาลสิทธิ์ครูสลาคุณนวุฒิ
ที่อายุแค่ สิบสอง ปีเท่านั้น
เธอคนนี้มาพร้อมพลังธรรมชาติ

งานนี้กรรมการถึงขั้นต้องยกนิ้วให้ในความมหัศจรรย์ โอ้โ

จะเกิดอะไรขึ้นเมื่อเธอทั้งสอง
ต้องมาสู้กันในสังเวียนลูกทุ่งและสังเวียนสตริง
พร้อมสู้มากเลยค่ะทั้งเพลงของโลกลูกทุ่งแล้วก็เพลงของโลกสติง
สำหรับเพลงลูกทุ่งเราอาจจะไม่ได้มั่นใจกับแนวนี้มากแต่หนูก็มีจุดขายของหนูเหมือนกัน
จะมันช็อกโลกแค่ไหน ไปดูกัน

จับฉลากกันนะฮะในมือผมนะฮะมีสองใบนะครับ
ใบหนึ่งคือแนวเพลงนะครับ อีกใบหนึ่งคือลำดับในการร้องนะครับผม
เปิดพร้อมกันเลยนะคะว่าใครจับได้แนวเพลงใครจับได้ลำดับการร้อง

และ เปิดครับ
น้องเอิญได้เลือกแนวเพลงครับแล้วก็น้ององุ่นนะฮะได้เลือกลำดับในการร้อง
เลือกแนวเพลงอะไรคะสำหรับยกแรก
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเขาให้คุณเลือกเองอ่อนๆ

น้อง สตริงสตริง ว่ายังไง อะต้องดูออนแล้วแหละว่าออนจะตัดสินใจเลือกแนวอะไรก่อนคะ

ลำดับการร้องจะเลือกร้องก่อนหรือให้พี่เอิญเอิญร้องก่อน

เลยค่ะ เอาล่ะเอาเป็นว่านะคะในยกแรกนะคะ

ลำดับการร้องเพลงเอิญเอิญก่อนและองุ่นเป็นลำดับที่สอง

เพราะว่าเราตั้งมาว่าเราจะทำแบบนี้นะ
เราไม่อยากแบบไขว้เขวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ

เลย ค่ะ คะแนนพิเศษได้ไปละสองคะแนนด้วยกัน โอ้โหเพลงนี้เป็นไงบ้างครับพี่ภูร้องยากนะ ยากมาก
แล้วยิ่งต้นแบบเขาทำไว้เนี่ยคือประทับใจทุกคน
เชื่อว่าเขาคงมั่นใจแหละเขาถึงเลือกเพลงนี้
เมื่อได้โอกาสเปิดเกมในทางถนัดของตัวเอง

กับเพลงฮิตร้อยล้านวิวอย่างสองใจ
ที่หนูเลือกเพลงสองใจมาแข่งนะคะ
เพราะว่าโจทย์ที่เราแบบอยากที่จะทำก็คือเป็นเพลงช้า
แล้วก็มีแบบ dynamic ทั้งเพลงอะไร

ซึ่งถ้าเขาทำออกมาได้ดีก็จะเป็นงานยากของหนูแล้วอะค่ะ
เพลงนี้เธอจะกระชากอารมณ์พร้อมดีไซน์การร้องออกมาได้เด็ดดวงแค่ไหน
ไปดูกัน ถ้าฉัน
เธอเป็นเพียงรักเดียว และเธอมีฉันคนเดียวทั้งใจ มันก็คงจะเป็นความรักที่ใฝ่ฝัน
ยอมให้ใครคนเข้ามา คนที่มองว่าฉันสำคัญ
คนที่รักฉันยังไม่เคยรักใคร
แปลกที่คนหนึ่งคนรักฉันจนหมดใจ
แต่ใจฉันไม่เคยมีเขา
คน
อีกคนที่เอาแต่ทำให้ปวดร้าว
แต่ใจเจ้ากรรมไม่เคยลืม
ใครจะอยากเป็นคนไม่ดี
ผิดที่ใจไม่จำว่ามันไม่ควรรักใคร
เจ็บที่ใครใครเขาก็มองว่าเราหลายใจ
เกลียดตัวเองจริงๆที่ฝืนหัวใจ ไม่ได้
ฉันยอมสองใจเพราะรักเธอ
แม้ว่าฉันจะต้องเลือก
ใคร มีแต่ทางที่ต้องเสียใจ
ไม่เป็นไรหากตอนสุดท้ายเหลือเพียงฉัน
แปลกที่คนหนึ่งคนรักฉันจนหมดใจ
แต่ใจฉันไม่เคยมีเขา
คนอีกคนที่เอาแต่ทำให้ปวดร้าว
แต่ใจเจ้าก็ไม่เคยลืม
ใครจะอยากเป็นคนไม่ดี
ผิดที่ใจไม่จำว่ามันไม่ควรรักใคร
เจ็บที่ใครใครเขาก็มองว่าเราหลายใจ
เกลียดตัวเองจริงๆที่ฝืนหัวใจ
ไม่ได้
ฉันยอมสองใจเพราะรักเธอ
ใครจะอยากเป็นคนไม่ดี
ไม่จำว่ามันไม่ควรรักใคร
เจ็บที่ใครใครเขาก็มองว่าเราหลายใจ
เกลียดตัวเองจริงๆที่ฝืนหัวใจ ไม่ได้

แต่ว่าตามที่ผมฟังเดินร้องครั้งแรกเนี่ยเป็นคนที่ร้องเก่งครับ ค่ะ ครับผม

สายสตริงจะคิดยังไงบ้างครับกับน้องเอิญ

สิ่งแรกที่รู้สึกได้จากการแสดงในวันนี้ก็คือ
เรื่องของอารมณ์ทำได้ดีกว่าเพลงก่อนๆที่เคยทำมา

หรือเราไปให้ความสำคัญกับเรื่องอารมณ์

การแข่งขันวันนี้น่าเป็นห่วงครับ
ทีนี้นะคะกับเอิญเอิญในวันนี้ค่ะ
ในความเป็นครูเนี่ยเทคนิคเยอะมากเลย
แต่พอเอาเทคนิคมาใส่ลงไปเยอะเกินไป
มันเลยทำให้เพลงที่มันยากระดับเนี้ย

บวกกับการร้องที่ตัวเองเป็นคนร้องแล้วแบบเหมือนกับ

แต่ไม่ว่าแผลเขาจะมีเยอะขนาดไหน
แต่เขากลับพาเราไปถึงอารมณ์เพลงนี้ได้ ซึ่งนั่นเป็นข้อดี

ระหว่างร้องค่ะหนูก็แบบรู้ว่าตรงไหนเป็นจุดบกพร่องของตัวเอง
แต่ว่าเราก็ยังมั่นใจอยู่เพราะว่ามันก็ยังเป็นโลกสตริงค่ะ
หนูคิดว่าพี่เขาร้องดีร้องเพราะอารมณ์เพลงสื่อสารดี
แต่ว่าท่อนโชว์มันจะมีเยอะเกินไป มันจะดูรกอะค่ะ

เรามาดูคะแนนจากฝั่งลูกทุ่งกันบ้างครับ
คะแนนที่พวกคุณให้น้องเอิญเอิญคือ
เปิดครับ สิบสาม สิบสี่ และ สิบห้า คะแนนครับ รวมออกแล้วเป็น สี่สิบสอง คะแนน
มาดูกันว่าฝั่งแจ๊กกะลีนเขาจะให้กันเท่าไหร่

คือ
ไปค่ะ

คะแนน สิบสาม คะแนน สิบห้า คะแนน
รวมคะแนนพิเศษสองคะแนนทั้งหมดเป็นแปดสิบสามคะแนนค่ะ
เอิญเอิญจะแก้เกมในยกลูกทุ่งยังไง
เครียดเลยค่ะเพราะว่าเออนั้นไม่ได้ร้องลูกทุ่งมานานมากแล้ว

แต่แต่แต่ไม่แน่ฟ้าฝนอาจเป็นใจ
เพราะยกสตริงยกนี้ก็ไม่ใช่ทางขององุ่น
หวั่นใจค่ะเพราะว่าแปดสิบสามคะแนนนี่มันไม่ใช่น้อยๆเลย
คือที่จริงเพลงนี้ลึกพอสมควรเลยนะองุ่นเข้าใจเพลงไหมลูก
สาวน้อยมหัศจรรย์คนนี้จะเลือกอาวุธไหนมาต่อก่อน
และโดนใจกรรมการทั้งหกหรือไม่ ห้ามพลาดช่วงหน้าครับ
กลับมากับศึกข้ามโลกของร้องข้ามรุ่น
ที่ไม่ว่าคุณจะเป็นแชมป์สตริงหรือแชมป์ลูกทุ่ง
แต่คุณต้องแน่ทุกแนวเพลง สู้กันสองยกสองแนวเพลง
ใครคะแนนมากกว่าเข้ารอบ top five ทันที
และนี่ก็คือการสู้ยกแรกยกสตริงของคู่เดือดเอิญเอิญปะทะองุ่น
ที่สถานการณ์เหมือนเอิญเอิญจะเป็นต่อในยกนี้
ดี ผิดที่ใจไม่จำว่ามันไม่ควรรักใคร แต่กลับตาลปัตรเพราะเอิญเอิญดันเปิดช่องโหว่ไว้ใหญ่มาก

รวมคะแนนพิเศษสองคะแนนทั้งหมดเป็น แปดสิบสาม คะแนนค่ะ
งานนี้องุ่นแชมป์ลูกทุ่งที่ข้ามโลกมาสู้ในสงครามสตริงนี้
จะอุดช่องโวของเอิญเอิญได้ไหม
หรือจะพังกันไปอีกราย

พี่เอิญเอิญเขาตั้งยกแรกไว้ที่ แปดสิบสาม คะแนน

เพลงเธอมีฉันฉัน มีใครค่ะเป็นเพล้ ง โอ
เพลงนี้คะแนนพิเศษองุ่นคือศูนย์คะแนน
หัศจรรย์พลังธรรมชาติเซียนเพลงลูกทุ่งอีสานบาดอาร

ตริงที่โหดทั้งเทคนิคและอารมณ์อย่าง
เธอมีฉันฉันมีใครของดาเอนาฟินมาร้อง
เลือกเพลงเธอมีฉันฉันมีใคร
เพราะว่าโทนเสียงของพี่ดาเป็นเอกลักษณ์
แล้วก็เพลงเนี่ยจะมีจังหวะที่มันเข้มข้น
ให้เราได้โชว์ของของเราได้เต็มที่ค่ะ
นนรู้สึกว่าการที่น้องข้ามจากลูกทุ่งมาสตริง
มันจะต้องมีติดความเป็นแบบลูกทุ่งหรือเปล่า

มาดูกันครับว่าองุ่นจะร้องได้ปัง

บอกมาแล้วได้ยินแล้วที่เธอนั้น
บอกว่าซึ้งใจกันแค่ไหน
ที่มีฉันอยู่เมื่อเธอต้องการ
ได้เสมอตอบสนองเมื่อเธอเหงา
เธอมีฉันเป็นที่พึ่งพา
และสุดท้ายเธอก็ยังมีฉัน
บอกมาแล้วได้ยินแล้วก็รับรู้
ที่เธอนั้นพูดว่าขอบใจ
ที่มีฉันอยู่เพื่อเป็นเพื่อนเธอ
แต่ว่าฉันอยากจะถาม
เป็นคำถามที่ไม่ยากเกินความเข้าใจ
สิ่งที่ฉันรู้สึกอยู่เสมอ
ใครเมื่อฉันเหงามีสิทธิ์ไหมได้พบเธอ
เธอยังมีฉันแต่ไม่รู้ทำไม
ชีวิตฉันเหมือนไม่มีใครสักคน
ได้แต่ยิ้มเมื่อเธอนั้นบอกทุกครั้งบอกว่าฉันเป็นเพื่อนที่ดี
แต่ละครั้งก็ทำได้แค่ฟัง
แต่ว่าฉันอยากจะถามเป็นคำถามที่ไม่ยากเกินความเข้าใจ
สิ่งที่ฉันรู้สึกอยู่เสมอ
เธอมีฉันแต่ว่าฉันมีใคร
เมื่อฉันเหงามีสิทธิ์ไหมได้พบเธอ
เธอยังมีฉันแต่ไม่รู้ทำไม

ไม่รู้ทำไมชีวิตฉันเหมือนไม่มีใครสักคน เธอมีฉันแต่ว่าฉันมีใครจะเรียกหาเธอได้
เธอมีฉันแต่เมื่อไร ฉันจะมีเธอ โอ้โหนี่เด็กอายุสิบสองนะคะ อารมณ์ได้นะพี่ แมทเนาะ อะ ลองมาฟังพี่ๆฝั่งลูกทุ่ง อารมณ์ได้จริงๆเลยนะฮะ สุด ยอดครับเยี่ยม
ว่ายังไงบ้างขอพี่เวสป้าค่ะ ยังไม่รู้ว่าผมจะตัดเขาได้สักครึ่งคะแนนหรือเปล่า ทั้งเนื้อเสียงทั้งอารมณ์ ผมลืมไปเลยว่าเขาอายุ

แบบไม่มั่นใจ ข้อดีของหนูคือหนูร้องเพลงชัด ชัดถ้อย
คำเลยค่ะแต่ว่าอาจจะด้วยความอายุน้อยของของลูกอะลูกก็จะไม่
เพลงกำลังพูดว่าอะไรบ้าง

แล้วเพลงนี้ดนตรีมันหนักหน่วง
ด้วยความที่องุ่นน่าจะมีการเอื้อน
การอะไรที่แบบคือเหมือนชินกับการที่เป็นลูก ทุ่งค่ะลูกทุ่ง

ถ้าเกิดมันสามารถที่จะชกได้มากกว่านี้
มันจะทำให้ดนตรีกับความชัดถ้อยชัดคำของหนู

สำหรับน้ององุ่นในเพลงนี้ค่ะ

ที่ขาดไปเป็นเรื่องของประสบการณ์ที่เขาจะต้องหาต่อไป

บางทีเรื่องราวของผู้ใหญ่เนี่ยเขาอาจจะไม่เข้าใจ

มาท่านสุดท้ายบ้างปาเต็ดค่ะเพลงนี้ของน้องหุ่นค่ะ
ถ้าบอกว่าไม่เคยร้องเพลงสตริงมาก่อนนะฮะ
แล้วแล้วร้องครั้งแรกบนเวที

แปลว่าพื้นฐานทักษะ ในการร้องเพลงขององุ่นเนี่ย

ที่ผมชอบมากๆเป็นพิเศษเลยก็คือการที่ไม่ปิดบังความเป็นลูกทุ่งของเราเนี่ย
ซึ่งมันแสดงออกมาผ่านบางท่อนที่มีการเอื้อน
ทำให้เวลาฟังเพลงแบบนี้มันมีรสชาติที่แตกต่างไปจากต้นฉบับ

ผมเชื่อว่า ถ้ากล้ากว่านี้
มันมีท่อนที่สามารถทำให้มันยากกว่านี้ขึ้นไปอีกเนี่ย
เพลงนี้จะสมสมบูรณ์แบบมากยิ่งขึ้น
ขอบ พระคุณ ค่ะ ขอบคุณมากครับ
เอาแล้วยังมีจุดติยับให้หักคะแนนอยู่พอตัว
ในส่วนตัวคิดว่าตัวเองก็ร้องดีนะคะ

เวลาน้องร้องอะค่ะ มันจะมีกลิ่นอายลูกทุ่งนิดนึง

แต่ว่าอารมณ์เพลงอะค่ะ ฟังแล้วมันแบบค่อนข้างเท่ากันทั้งเพลง

คะแนนขององุ่นจะเฉือนขึ้นนำเอิญเอิญได้ไหม

เอาละครับถึงเวลาที่เราจะมาดูคะแนนของน้ององุ่นกันบ้างครับ
กับยกแรกนะฮะนี่คือเพลงแนวสตริงครับ
ขอดูจากคณะกรรมการสายลูกทุ่งก่อนครับว่าให้องุ่นเท่าไหร่

เปิดครับ สิบเก้า สิบหก
และ สิบหก คะแนนครับ รวมออกกันแล้วเป็น
คะแนน

ฝั่งสตริงจัดให้คะแนนกับน้ององุ่นแล้ว

คณะกรรมการให้องุ่นคือ
เปิดค่ะสิบหกคะแนนสิบห้าคะแนน

รวมทั้งหมดเป็นเก้าสิบเก้าคะแนนค่ะ
แค่ยกสตริงก็มันหยดติ๋ง
องุ่นขึ้นนำเอิญเอิญไปแล้ว เก้าสิบเก้า ต่อ แปด

แต่ว่ายังวางใจไม่ได้ค่ะเพราะว่ายังไม่รู้ว่า
เพลงลูกทุ่งของพี่เขาเนี่ยจะเป็นยังไง
หืดขึ้นคอแชมป์สตริงอย่างเอิญเอิญแล้วครับ
เพราะยกหน้าคือยกลูกทุ่ง
ถึงเวลาที่เอิญต้องกลับไปต่อสู้กับโลกลูกทุ่งแล้ว
หนักใจมากๆเลยค่ะ เพราะว่าไม่ได้ร้องลูกทุ่งมานานมาก
แต่เราก็ต้องทำเต็มที่ของเราค่ะ

เพราะเพลงลูกทุ่งเธอคนนี้ก็เหมือนจะเด็ดไม่เบา
รุ่นกับการแข่งขันของแชมป์จากสองโลก
ไม่ว่าจะมาจากโลกไหน คุณต้องแน่ทั้งสองโลก
Inner ดีทำให้เราสัมผัสถึงอารมณ์ของเพลงนี้ได้
ยังไม่รู้ว่าผมจะตัดเขาได้สักครึ่งคะแนนหรือเปล่า
ซึ่งยกแรกเปิดเกมกันด้วยโล่สตริง
แต่กลับกลายเป็นว่าแชมป์อายุน้อยจากฝั่งลูกทุ่ง
อย่างองุ่นปล่อยหมัดหนักชนะเอิญเอิญ
แชมป์จากโลกสตริงไปได้อย่างขาดลอย

และตอนนี้เข้าสู่ยกที่สองโจทย์เพลงโลกลูกทุ่ง
มาดูกันว่าเอิญเอิญจะใช้ไม้ตายไหน
มาพลิกเกมในศึกตัดสินชะตาชีวิตนี้
สำหรับเพลงลูกทุ่งเราอาจจะไม่ได้เก่ง
เราอาจจะเก็บรายละเอียดได้ไม่เยอะเท่า
แต่ว่าหนูก็มีจุดขายของหนูเหมือนกัน
ไปดูพร้อมๆกันเลยครับ
ยกที่สองนี้จะเป็นในแนวเพลงลูกทุ่งกันบ้าง เตรียมเพลงอะไรมาคะ อื มเพลงห่างหน่อยถอยนิดค่ะ ของพุ่มพวงดวงจันทร์ค่ะ ของพุ่มพวงดวงจันทร์นะครับผม สองพันห้า
ครับเพลงนี้จะมีคะแนนพิเศษอยู่ในมือหนึ่งคะแนนนะครับ

ลงบูให้แหลกกันไปข้าง
ที่เลือกเพลงห่างหน่อยถอยนิดนะคะ

เราเริ่มเรียนเพลงนี้เป็นเพลงแรกเลยค่ะ
แล้วก็หนูอยากจะถ่ายทอดให้กรรมการได้เห็นค่ะว่า
กับแนวลูกทุ่งน่ารักใส

ถ้าเราจะเต้นเสียงเราจะสั่นหรือเปล่า

เพลงนี้จะทำให้เธอตีตื้นกลับมา

ถอยห่างไปนิดอีกนิดนั่นแหละ

กเซอ ทำเปิ่นทำปา
ทำเป็นเพลอมาแตะ
เอื้อมมือยาวๆอายุมยามเยอะแยะ
น้องกลัวมือกาวเพราะขี้เกียจมาแกะ
ทำซึมกระทือมีอือมีแอะ
เลอแผลบทำเซเอาเสน่ห์มาแตะ ย่า
ถอยห่างไปนิดอีกนิดนั่นแหละ
ห่างอีกสักนิดอีกนิดเนื้อแหละ
ถอยห่างไปนิดอีกนิดนั่นแหละ
ห่างอีกสักนิดอีกนิดนั่นแหละ แน่แน่แน่แน่แน่
ทำตาหวานช่ำจ้องมองลวงลาม
ทำมือทำไม
บอกใบแบะแบะ ชักชวนชมกรุงอะตบยุงเปาะแปะ
ที่แรกก็ยังนั่งห่างแล้วแหละเพลอแผลหอมฟัดเอามือกอดลืมแกะ
ย่า ถอยห่างไปนิด อีกนิดนะและห่างอีกสักนิด อีกนิดนะและ
ถอยห่างไปนิดอีกนิดนั่นแหละห่างอีกสักนิดอีกนิดนั่นแหละ
แน่แน่แน่แน่แน่แน่ ทำตาหวานฉ่ำ
อะจ้องมองลวงลาม คิดจะมั่มชิวแหละ
ทำมือทำไม อะบอกไปแบะแบะ
ชักชวนชมกรุง อะตบยุงเปาะแปะ
ที่แรกก็ยังนั่งห่างรู้แหละ

แล น่ารัก สดใสทีเดียวนะคะ น่ารักมากสดใส
แต่ว่าต้องดูความเห็นว่าจะเป็นยังไงบ้าง ขอเป็นความเห็นจากฝั่งของดี ครับผม
ก่อนแล้วกันเลยอะหนูอยากฟังใคร ให้เลือกเลยตามใจ
ได้หมดเลย ตา กล้องก็ได้ตากล้องคนนี้ก็ได้ ได้หมดเลยขอเป็นพี่
ซานิแล้วกันนะครับ ซานิแล้วกันมา ค่ะพี่จะพูดใน
เรื่องของการที่เลือกเพลงคือเลือกเพลงเป็นตัวเองแล้วมัน
แปลกมากเลยเพลงนี้บอกว่าห่างหน่อยถอยนิดไล่ยังไง
พี่ก็ว่าไม่มีใครไปอะ มันก็มีแต่คนอยากเข้าอะ
คือเขาเป็นการเป็นการร้องอะแต่มันเป็นการหยอก
มันคือการตีความว่าฉันให้ยุ่งแต่ฉันให้ยุ่งแบบยากหน่อย
แต่ก็จะ แตะ ถึงอะ งง ไปหมดแล้วตอน เนี้ย เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเขาร้องหรือคุณร้อง ตอนเนี้ย แต่ อารมณ์มันได้นะ
มันได้คือเห็นความน่ารักยังรู้สึกว่าเออมันมีความสดใสรวมไปทั้งเพลงอะค่ะ
ครับ ผม พี่ภูครับมีอะไรจะเสริมไหมฮะ ขอบคุณค่ะพี่ นี้ค่ะ
เพลงที่แล้วเนี่ยร้องแล้วเสียกรุงเลยนะแต่เพลงนี้กู้ชาติ
เอาแล้ว แต่ต้องฟังลูกละเอียดจากนี่เลยสายลูกทุ่ง ถูกต้อง
พี่จิ้งหรีดคะเพลงนี้เป็นยังไงบ้างเอ่ย ใส่เต็มดีค่ะ ได้ความน่ารัก
เพราะว่าเพลงนี้ต้องมีจริตมากๆคือมีจริตที่น่ารักและคือหยอกล้อค่ะ
หนูมาดีเลยและมาถูกทางมากๆพี่ว่าดีกว่าเพลงสตริงจริงๆ
ตั้งแต่เขาเอ่ยปากร้องขึ้นมาเนี่ยเฮ้ยเราเพลิดเพลินกับเขามากเลยอะ
เพียงแต่ว่านิดนึงนะน้ำหนักเสียงของเราอะ
อาจจะมีมีมีอาการบางไปนิดนึงมันต้องใส่เพิ่มอีกหน่อย
บางจุดเท่านั้นเอง พี่ลุงครับน้องเป็นไงบ้าง
เลือกอาวุธได้ดีเลือกเพลงนะครับที่ไม่เป็นภาระมาก
แต่ถ้าเกิดว่าอยากให้เพิ่มเติมนะครับช่วงแรกมันมีอาการแบบ
ยังตื่นตื่นอยู่พอหลังๆเนี่ยพอผ่อนคลายแล้วคือนั่นน่ะตัวตนของเอิญ
นะอะไรอย่างเงี้ยครับซึ่งเราไม่ได้มองว่าจะต้องไปเหมือนพี่พึ่งนะครับ
ดีกับเพลงแรกครับ โอ้โหอีก เสียงหนึ่งที่ยืนยัน นะคะ ดีครับผ ม
ปิดท้ายค่ะพี่เวสป้า ถือว่าทำได้ดีในแนวลูกทุ่งนะครับ
ดีกว่าสตริงด้วยซ้ำนะครับ แต่ถ้าพี่จะเพิ่มนะครับ
ท่านเข้าห้องบันทึกเสียงจะเพิ่มน้ำหนักกับการ attack
เพราะเขาจะร้องสม่ำเสมอไปนิดนึงแล้วก็
ถ้าไปเจอคนเจ้าชู้เนี่ยให้ห่างนิดนึงแต่เจอเวสป้าใกล้ชิดได้นะ โอ้เหรอ
เรียกว่าโหดแบบใสๆสำหรับห่างหน่อยถอยนิดของเอิญเอิญ
คณะกรรมการก็บอกว่าชอบเพลงนี้มากกว่าเพลงสตริง
อนันมั่นใจว่าคะแนนจะต้องดีแน่นอน

คะแนนที่คุณให้เอิญเอิญคือ

คะแนน สตาร์ทได้ดีอย่างชัดเจนเลยนะ
จะเกิดอะไรที่มันคาดไม่ถึงหรือเปล่า
ขึ้นอยู่กับคะแนนของคณะกรรมการจากโลกฝั่งลูกทุ่งค่ะ
สำหรับเพลงนี้คะแนนที่พวกคุณให้กับเอิญเอิญคือ
นันมั่นใจว่าคะแนนจะต้องดีแน่นอน

คะแนนสิบห้าคะแนนสิบหกคะแนนค่ะ
รวมกับคะแนนพิเศษทั้งหมดแล้วเป็น เก้าสิบเก้า คะแนนสำหรับยกนี้ค่ะ

สิบสามบวกเก้าสิบเก้าเป็นหนึ่งร้อยแปดสิบสองคะแนน

ถ้าองุ่นในยกนี้นะคะได้คะแนนน้อยกว่าแปดสิบสามคะแนน
ก็จะกลายเป็นว่าผลจะเปลี่ยนทันทีเลย
เอิญเอิญแชมป์จากโลกสตริงทำคะแนนตั้งต้นไว้ไม่น้อย
คือมันเหนือความคาดหมายของเอิญค่ะ
ก็รู้สึกโล่งใจแล้วก็ดีใจค่ะที่เลือกเพลงนี้มา
งานนี้องุ่นต้องปิดเกมให้ขาด
เพราะมันคือการสู้ในโลกของลูกทุ่ง
ซึ่งเป็นโลกในทางถนัดของเธอเอง
มันไม่ใช่งานง่ายเลยอะค่ะเพราะว่าไม่คิดว่าพี่เขาจะร้องดีขนาดนี้ค่ะ
มาดูว่าเธอจะงัดอาวุธใดออกมา

พี่ก็คาดหวังอะ ต้องปังกว่านี้

กลับสู่ช่วงสุดท้ายของร้องข้ามรุ่นในรอบศึกข้ามโลก
ที่ต้องวัดกันว่าใครจะเจ๋งทั้งโลกสตริงและโลกลูกทุ่ง
ตอนนี้เอิญเอิญครูสอนร้องเพลงเสียงใส

พร้อมทำคะแนนตั้งต้นไว้ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบสอง คะแนน

ดีกว่าเพลงสตริงจริงๆ
จากที่เคยคิดว่ายกลูกทุ่งจะง่ายสำหรับองุ่น
แต่กลายเป็นยากกว่าที่คิด

แต่ว่าเพลงนี้ค่อนข้างเป็นเพลงที่หนูมั่นใจ
ไปดูกันครับว่าความกดดันนี้
แบบที่เคยเกิดขึ้นบนเวทีนี้มาแล้วหรือไม่
อาวุธลูกทุ่งเพลงสุดท้ายที่เธอเลือกมาปิดเกมในศึกนี้
คืออาวุธไม้ตายไหนกันแน่

เอาละมาถึงแนวเพลงที่เราถนัดอย่างแน่นอนครับ

ก็มาแนวตัวเองถนัดถนัดเลยค่ะครับ

โอเคอ้ายไปหรือยังเป็นเพลงของ

ตอนนี้ถ้าองุ่นจะชนะต้องได้มากกว่า แปดสิบสาม คะแนน

เอาล่ะครับองุ่นจัดหนักงัดอาวุธเพลงช้า
อารมณ์บาดลึกตามสไตล์ถนัดมาปิดเกมในศึกนี้
ที่เลือกเพลงนี้มาก็เพราะว่ามันเป็นเพลงที่หนูถนัด
และหนูคิดว่าเป็นเพลงที่สื่อความหมายสื่ออารมณ์ได้น่าจะดี
มาดูว่าน้องเสียอ้ายไปหรือยัง
ในเวอร์ชั่นขององุ่นจะเฉือนชนะเอิญเอิญไปได้หรือไม่

อย่า อย่ามาเว้าขอว่ายังคือเก่า
ย้อนการกระทำของอ้ายนั้นบ่คือเก่าจนรู้สึกได้
อย่า อย่ามาตัวกันให้มันเมื่อยใจ
เรื่องอ้ายกับเขาคนเว้าคนสากันหลาย สุขไว้บ่อยู่
ก็ให้มันชัดเจนแน่แม้หัวใจ
สิได้เจ็บเธอเดียวไปบ่ได้เจ็บดู
ที่น้องมาถามย้อนอยากสิฮู้จากปากจากใจ
ว่าน้องเสียไปหรือยัง
ใจเพมังไปทางเขาแล้วบ่
สิเอาจั่งใดต่อหรือว่าสิพอบอกกันดีๆก็ได้
คันน้องสิย้ายไปอีหลี ก็สิได้หนี ไปไกลไกล
บ่อยากอยู่ให้แก่กาใจคนเขาสิหา กัน
ฮู้เป็นคนฮักอ้ายได้บ่ค่อยดี
บ่ซอยบ้องกันเอาบุญจักหน้อยแน่ติ
น้องผิดหม้องใด
ขอแต่ให้อ้ายเว้าความจริงข้างใน
ย้อนอ้ายกับเขาทรงสิสนิทกันหลาย
เกินคำว่ามั
ก็ให้มันชัดเจนแน่แม้หัวใจ
สิได้เจ็บเธอเดียวไปบ่ได้เจ็บดู
ที่น้องมาถามย้อนอยากสิฮู้จักป่า
จากใจ ว่าน้องเสีย ไปหรือยัง
ใจเพมั่งไปทางเขาแล้วบ่
สิเอาจั่งใดต่อ หรือว่าสิพอบอกกันดีดีก็ได้
คันน้องสิหายไปอีหลี ก็สิได้หนี ไปไกลไกล
บ่อยากอยู่ให้แก่กาใจคนเขาสิหา
ก็ให้มันชัดเจนแน่แม้หัวใจ
สิได้เจ็บเธอเดียวไปบ่ได้เจ็บดู

ย้อนอยากสิฮู้จากปากจากใจ
ว่าน้องเสีย ไปหรือยัง
ใจเพมั่งไปทางเขาแล้วบ่
ต่อ หรือว่าสิพอบอกกันดีๆก็ได้
คันน้องเสีย ไปอีหลี ก็สิได้หนี ไปไกลไกล
บ่อยากอยู่ให้แก่กาใจ คนเขาสิฮักกัน
บ่อยากอยู่ให้หนหวยใจ คนเขาเสีย กัน น้ององุ่นว้าว นี่คนหนึ่งที่ปรบมือให้ดังมากคือพี่เอิญเอิญเลยนะ อีกหนึ่งคนที่นั่งชื่นชมและ
นั่งอึ้งอยู่ตรงนี้นะครับคือป๋าเต็ดมหัศจรรย์ใช่ไหมฮะพี่ คืออันนี้ต้องออกตัวก่อนเลยฮะว่าถ้าโดยส่วนตัวแล้วเนี่ยความรู้ในเรื่องเทคนิคการร้องเพลงลูกทุ่งเนี่ยผมน้อยมาก
แต่โดยความรู้สึกเนี่ยผมจะรู้สึกว่าลูกทุ่งสไตล์อีสานแบบเนี้ย
มันจะเป็นเพลงที่มันไม่มีท่อนพีคให้เปิดโอกาสได้โชว์
มันทำให้ฟังเพลงนี้ได้ลื่นไหลมาก
ขอบคุณค่ะ เชิญอาจารย์ฝั่งลูกทุ่งกันเลยดีกว่านะคะครับผม
รอบที่แล้วก็ข้ามโลกไปนู่น นะฮะ

นะครับเลือกเพลงถนัดเป็นตัวของตัวเองเนี่ยแล้วในเรื่องของเสียงนะครับต้องบอกว่าเด็กอายุสิบสองแต่ว่ามีน้ำหนักเสียงมีมิติแรกๆนะครับน้ององุ่นยังมีแววกังวลอยู่หลังๆเนี่ยเหมือนกับเขาโอเคแล้วเข้าที่ละอารมณ์มันเลยมาในเรื่องของโน้ตมันอาจจะไม่แบบผาดโผนแต่ก็ไม่ธรรมดาทีเดียวครับกับเด็กอายุสิบสอง ถือว่าเยี่ยมครับ ขอบคุณ ค่ะ
พิสดารอะไรมาฝากหรือเปล่าอะไรเงี้ยมานิดนึงเนื้อเสียงเราดีเสียงเราดีอะหาเพลงที่มันโฉงฉ่างกว่านี้อีกนิดนึงตอนนี้มันเหมือนเรื่อยๆไปนิดนึงมันไม่ส่งเราอะค่ะ ครับ ผม ขอบคุณมากค่ะมาท่านสุดท้ายพี่เวสป้ากับน้ององุ่นค่ะเป็นไงคะ ก็ร้องได้ดีมากตามสไตล์ขององุ่นแต่ว่าจริงๆพี่แอบคาดหวังมากกว่านี้ มันอาจจะเป็นเพราะว่าโน้ตในเพลงนี้มันไม่มีจุดให้โชว์พีคหรือว่าจุดให้เอื้อนเยอะๆเลยฉะนั้นคราวหน้า
ต้องปังกว่านี้นะครับ โอ้นะคะแต่สำคัญไปกว่านั้นต้องผ่านครั้งนี้ไปให้ได้ก่อน
คว้าคำชมไปไม่น้อย แต่ก็ยังมีรูรั่วให้หวั่นใจอยู่เหมือนกันนะครับน้ององุ่น
ทุกครั้งที่เรามาเราจะมีลูกคอพิสดารของเราที่เติมไป แต่ว่าครั้งนี้มันเสียงไม่เต็มร้อยเท่าไหร่ค่ะ ก็เลยทำให้ลูกคอของหนูที่มันเป็นเอกลักษณ์ของหนูมันไม่ออกมา แต่ก็ยังมั่นใจค่ะว่าจะชนะพี่เกนเอิญได้ค่ะ
มาลุ้นกันว่าเธอจะปิดเกมนี้ได้สำเร็จ และก้าวขึ้นสู่หนึ่งในห้าคนสุดท้ายได้หรือไม่
เราเริ่มจากการดูคะแนนจากคณะกรรมการสายสตริงกันครับผมคะแนนที่พวกคุณให้น้ององุ่นคือ
ครับ สิบหกคะแนนสิบเก้าและสิบเจ็ดคะแนนครับรวมออกกันแล้วห้าสิบสองคะแนน อย่าลืมว่านี่คือคะแนนฝั่งสตริงนะคะเราจะได้เห็นจาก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

สิบแปด คะแนน สิบแปด คะแนน และ สิบแปด คะแนน

ที่สามารถเอาชนะแบบขาดลอย
และคว้าตั๋วรอบ Top ไฟว์ มาครอบครองได้ในที่สุด

ว่าเราไม่คิดว่าเราจะผ่านกติกาโหดๆแบบนี้มาได้

ก็รับรองว่าเผ็ดพริกทั้งส่วนแน่ค่ะ
และศึกหน้าเตรียมพบกับสองสาวสุดสตรอง

มันก็ไม่ต้องเครียดอะไรมาก

ที่ไม่ว่าโลกไหนพวกเธอเจ๋งจนกรรมการต้องอึ้ง
รักคนสุดท้ายคือน้อ

เอาคะแนนไป No, no, no, no.

ขอพี่ภูก่อนเลยดีกว่า ไปคนอื่นก่อนได้ไหม เช็ดน้ำตาทำไม หนึ่งเดียว
เท่านั้นที่จะก้าวสู่รอบ top five ใครจะอยู่ใครจะไป

ทุกวันเสาร์อาทิตย์ หกโมงเย็นทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง